ที่มันน่ารักด้วย มันเป็นเรื่องราวน่ารักในโซเชียลค่ะคุณผู้ชม
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งเขาแชร์คลิปคลิปหนึ่ง
เป็นคลิปที่น่ารักมากเห็นนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยกำลังปั่นจักรยาน
กลับบ้านหลังจากที่สอบเสร็จ
แต่เขาสงสัยใช่ไหมดูว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา

แต่ว่านักเรียนคนนี้เนี่ยเป็นนักเรียนสูงวัย
แล้วก็เพิ่งสอบเสร็จด้วย
แข็งแรงมากปั่นจักรยานกลับบ้านเอง
น่ารักมากเลยเดี๋ยวให้ไปดูคลิปกันค่ะ
ไอ้ยะคุณยาย น่ารักใช่ ไหม น่ารักมากเลยดู สิ ใช่

ยิ้มไม่ได้นะคุณนะเป็นคลิปที่เห็นเช้าแบบนี้แล้วรู้สึกสดชื่น
รู้สึกว่าเรายังคงมีกำลังในการที่จะทำงานต่อไป

คุณยายที่ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยก็คือคุณยายเกษรสุขเสริม
อายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะ

ขี่จักรยานมือเดียวกลางล่มได้ขนาดนี้

คือสาเหตุที่คุณยายเกษรใส่ชุดนักเรียนเนี่ยนะคะ
เพราะว่าแกเพิ่งสอบเสร็จ

เรียนกศนก็คือการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
เพื่อจะไปแบบจบวุฒิปหก

คุณยายแปดสิบสี่ปียังมีความมุ่งมั่นที่จะเรียนให้จบเลยคุณ
พอสอบเสร็จคุณยายก็ปั่นจักรยานสามล้อแบบนี้
กลับบ้านเป็นระยะทางสองกิโล
คุณยายก็มุ่งมั่นมาก
มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีความสุขตลอดทางเลย

คนที่ถ่ายเอาไว้เขาก็ถามนะถามคุณยาย
บอไก่บอบ ไม่ไก่ อบอ บออยู่ข้างหน้าระวังตก
ไม่ใช่บ่อน้ำบ่อหลุมปะโถ
บ่อบอกก็คือไม่ไม่ไกลไม่ไกล
กิโลเท่านั้นเองก็ถึงบ้านแล้วนะคะ
ผู้ที่โพสต์เนี่ยคือคุณวุฒิชัยสุภาพ
เป็นเจ้าของเฟซบุ๊กโพสต์คลิปนี้ก็คือ
เขาโพสต์ว่าเขาขับรถมาเรื่อยจนมาถึงหน้าโรงเรียน
ก็มองไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งตัดผมสั้น
กำลังปั่นจักรยานอยู่

แต่ที่สงสัยเนี่ยเอ๊ะวันนี้มันเป็นวันหยุดนะ
ทำไมยังมีนักเรียนใส่ชุดนักเรียนอยู่กลางถนนแบบนี้
เกิดความสงสัยก็เลยอ้าวล่ะ
เข้าไปถามหน่อยปรากฏว่าเห็นปุ๊บโอ้โหอดยิ้มไม่ได้เลย
เป็นคุณยายนี่แหละค่ะคุณยายเกษรสวมแว่นกันแดดด้วยนะ
เพราะว่าแดดจัดนิดนึงกำลังขี่จักรยานกลับบ้านแบบนี้น่ารักมาก
แล้วคลิปนี้นะคุณผู้ชมก็ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมาก
ตอนนี้เนี่ยยอดวิวของคลิปวิดีโอคลิปนี้เจ็ดแสนวิวแล้ว

คือคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่เข้ามาเนี่ยก็ชื่นชมว่าคุณยายน่ารักมาก
คุณยายมีความมุ่งมั่นมากเห็นไหม
คือคนเราเนี่ยเกิดมาถ้าแบบเรามีความมุ่งมั่นความพยายามอยากจะทำอะไร

คุณยายจะไปรับวุฒิปหกนะปหกเท่านั้น
ด้วยวัย แปดสิบสี่ ปีก็มีความมุ่งมั่น
แม้กระทั่งว่าปั่นจักรยานเองไปเรียนเองไปสอบเองได้
น่ารักมากปรบมือให้คุณยายหน่อยค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีนะ อายุ แปดสิบสี่ ปีแล้ว
ก็ยังดูแลตัวเองได้ด้วยไปไหนมาไหนเองนะคะ
แล้วก็ยังมีเป้าหมายมีความฝันในการอยากจะเรียนให้จบด้วยนะ

ยายแล้วเราก็นึกถึงในอนาคตนะ

ถ้าเราเนี่ยนะแปดสิบสี่แล้วเรายังปั่นจักรยานอย่างนี้ไหวอยู่ไหมเนี่ย